ไปดูอุบัติเหตุนะฮะมีรถเก่งคันหนึ่งต้องการจะขับแซงรถบรรทุก
แต่ว่าแซงไม่พ้นไปชนกับรถตู้และคนขับนั้นบาดเจ็บ
พอไปพบคนขับก็เป็นพระด้วยนะครับเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
นะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามหนึ่งจุดศรีดาเข้าไปให้ความช่วยเหลือพระประเสริฐศรีนอกอายุสี่สิบห้าปี
เป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งในอำเภอประทายครับบาดเจ็บขาทั้งสองข้างถูกคอนโซลของรถเนี่ย ยุบเข้ามาทับอยู่
คือมันบีบอัดเอาไว้ใช่ไหมเออออกไม่ได้นะฮะอาการสาหัสเลยนะครับ
เพราะว่ารถเก๋งเนี่ยไปชนประสานงากันกับรถตู้บนถนนสายประทายศรีดาสภาพพังยับเยินนะฮะต้องรอใช้เครื่องตัดถ่างมาช่วยเนี่ยฮะ
แล้วก็นำตัวพระประเสริฐออกมาส่งโรงพยาบาล
นายกมลบุญรอดนายกมลบุญลอยครับ เป็นคนขับรถตู้ที่ถูกรถเก๋งไปชนเนี่ยก็บาดเจ็บเล็กน้อยบอกว่า
เขาเนี่ยขับรถกลับมาจากขอนแก่นจะมุ่งหน้าไปสระแก้วพอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยรถเก๋งเนี่ย สวนทางมา
คือเขาแซงรถบรรทุกแต่แซงไม่พ้นนะฮะที่พระขับมาเนี่ยก็ชนกับเขาเข้าไปอย่างจัง
ขณะที่พระประเสริฐก็บอกว่าตัวอัตมาเนี่ยนะกำลังจะขับรถกลับวัด
แต่คันเร่งมันค้างกำลังจะแซงรถบรรทุกแต่มันก็เร่งไม่ขึ้นทำให้แซงไม่พ้น
ก็เลยทำให้เป็นเหตุขึ้นมาแต่พระเองก็ปลอดภัยนะครับ
ส่วนที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวรถตู้เนี่ยไปชนประสานงากันกับรถบรรทุกเทลเลอร์ยี่สิบสองล้อ
บนถนนสายพยาวเชียงคำมีคนเจ็บสี่เสียชีวิตคาที่สาม
โดยกู้ภัยก็เร่งนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะฮะจากการสอบสวนพบว่ารถตู้เนี่ยได้นำพระสงฆ์สามรูปสามเณรสองรูป
พร้อมกับโยมติดตามอีกหนึ่งคน มาจากวัดป่าสมบัติเจริญธรรมารามอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมา
เพื่อไปทำบุญแล้วก็ไปพบกับพระที่จังหวัดพยาว
นายลำไยพรมเทียนเนี่ยคนขับรถบรรทุกเทลเลอร์เนี่ยบอกว่ารถตู้เนี่ยขับมาค่อนข้างจะเร็วมาก
แล้วก็สายไปสายมาพุ่งข้ามเลนไปชนเขาเขาพยายามเบรกแล้วหักหลบแล้วแต่ก็ไม่ทันทำให้ชนกันประสานงากันขึ้น
ซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดจากคนขับหลับในนะครับ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสามรายคือพระเป็นพระน้อมอายุหกสิบปี
ชื่อว่าพระน้อมช่วยงานแล้วก็คนขับรถตู้แล้วก็โยมอีกหนึ่งนะฮะส่วนสามเณรอีกสี่รูปบาดเจ็บนั่นเองครับ